ที่จังหวัดพยาวคุณผู้ชมครับเข้าพิธีบวงสวง
ปรากฏว่ามีองค์เทพ องค์เทพลงมาคว้าดาบมาร่ายมารำในหัวเขียว ค่ะ

ผมละเสียวจะเกี่ยวกันจังเลยนะครับเพราะอยู่ใกล้กันแล้วเกิน

นี่คือร่างทรงองค์เจ้าพ่อองค์เจ้าแม่ที่มาร่วมพิธีบวงสวง

นุสาวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่ตำหนักของนายสมบูรณ์
จังหวะเสียงเพลงนะครับจากวงปีภาษ ก็ การแสดงออกในเสมือน
หนึ่งเป็นนักรบโบราณนะครับทำหน้าที่ปกป้องบ้านปกป้องเมือง
จากอริราชศัตรูเป็นทหารของพระองค์ดำนะครับร่างทรงบางคนบางร่างนะครับ
ก็อยู่ในชุดนักรบชุดกษัตริย์ชุดนักบวชผู้ถือศีลก็มี
รวมถึงชุดพื้นถิ่นพื้นเมืองต่างก็ถือว่าเป็นสีสันหนึ่งในงานงานบวงสวงนะครับ
ที่จัดเป็นประจำทุกปีนะครับก็งานนี้ไม่มีการจุดทูบ
มีบ้านเลขที่ครับ มีบ้านเลขที่ แปดสิบสามทับหก ครับคุณผู้ชมครับ
ปีวันเกิดนี่วัดสิริพรพาไปที่อุดรไปดูกันหน่อย
รำหน้าขบวนแห่พระอุปคุฎร่วมกับนางรำอีกยี่สิบสี่นาง
หรือว่าวัดสิริพรนั่นแหละอยู่ที่อุดรธานีก็ระยะทางที่แห่เนี่ยประมาณหนึ่งกิโล
ทีนี้ตบรางวัลนางรำเอาไปเลยจ้ะ
เอาไปเลยจ้าเอาไปทุกคนเลยจ้า

พี่ไม่ใช่นางลำพี่ไม่ต้องไปเป็นคนที่ยี่สิบห้า
นี่ค่ะพี่นางเนี่ยนะก็ถวายพระอุปคุฎนาคปรก
ขนาดหน้าตักสามสิบสองนิ้วเป็นการทำบุญ
ฉลองวันเกิดครบห้าสิบเก้าปี

โอ้โหมีคณะผู้สัทธามาร่วมงานเป็นร้อยนะ
ถวายปัจจัยทั้งหมดหนึ่งหมื่นห้าสิบเก้าบาท
ให้สร้างถ้ำพญานาคใต้สาราพระอุปคุฎ

พี่นางต้องมาทะเบียนรถกระบะที่แห่พระอุปคุฎ

เอามาให้ด้วยส่องดูเห็นไหมด้านหลังมองไม่เห็นเหรอ
บอกให้เลยค่ะคุณผู้ชมทะเบียนรถหนึ่งแปดหนึ่งอุดรนะคะ
ให้พี่นางมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ความสามารถหนึ่งของพี่น้ำแข็งที่คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้

แล้วถ้าเสียงสุนัขสุนัขขู่ทำยังไง
อย่างนี้เหรอ เออ เออ เนี่ย โอ้นี่นี่หมาเล็กนี่

ไม่ยอมให้ช่วยง่ายฮะ

นี่พี่เองนี่พี่เอง
แค้นเหรอดอมดอมแค้นอะไรเคลียร์ได้นะ

ทำเสียงคล้ายหมาได้เหมือนมากคุณผู้ชมฮะ
ไอ้หมาตัวนี้มันไปติดใต้ท้องรถไง
กู้ชีพอบตศรีสะอางครับก็พยายามจะช่วยไอ้หมาน้ำตาลตัวนี้นี่
ชาวบ้านก็เข้าไปก้มดูพยายามจะช่วยเหลือครับ
มันไปติดอยู่ใต้แท่นเครื่องบริเวณคานหน้าซึ่งมีฝาครอบกันกระแทก

เจ้าหน้าที่ต้องใช้ประแจถอดน็อตยึดฝาครอบออกทีละตัวทีละตัวทีละตัว
พอถอดฝาครอบออกไม่ใช่ง่ายอะสิ
มันไม่ยอมให้จับเลยครับก็ต้องใช้ไม้แหย่ไปนี่
นี่ตอนเอาประแจถอดออกมาถอดมาโอ้โหหมุนก็ลำบากเหลือเกินนะ
เห็นขาอยู่นี่ขาหรือหางหรืออะไรเนี่ย
หางใช่ไหมหางใช่ไหมเออไม่น่าใช่อย่างอื่น
นี่แหละฮะนั่นแหละผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับมันก็มุดตัวออกมา
แล้วก็วิ่งแจ้นหนีออกไปเลยครับเจ้าของกระบะเนี่ย
ชื่อพี่ออนะพี่ออบอกก็มารับจ้างสร้างบ้านแถวนี้

สักพักได้ยินเสียงหมาร้องไงหมาจากไหนวะ
ก็เลยก้มไปดูอ๋อติดอยู่แบบนี้ครับ
ทั้งเจ้าของรถทั้งชาวบ้านนะ
ก็มาลุ้นกันแล้วก็จะเอาทะเบียนกระบะไปเสี่ยงโชคด้วย
บอกทะเบียนหรือยังอะยังใช่ไหม แปดสองสอง ยัง

เป็นห่วงว่าน็อตจะหายไปสักตัวยุ่งเลยนะนะครับ